อีกหนึ่งเรื่องพาไปดู ชายหนุ่มช่วยสุนัขเป็นชายหนุ่มใจบุญนะคะเขาก็ไปตกปลาอยู่นั่นแหละเจอสุนัขบาดเจ็บก็เลยไปช่วย แล้วก็ล่าสุดก็มีการหาคนอุปการะเลี้ยงสุนัขตัวนี้มีเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขาหน้ามันครับ เมื่อกี้ผมผมเห็นขาหน้ามันอะ มันไม่สามารถที่ว่าจะเอาตัวมันอะขึ้นไปข้างบนน้ำได้ครับ
ขาหน้ามันไม่มีแรงแล้วยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน ครับ ดูครับร้องอย่างเงี้ย ครับนะครับ
นี่แหละค่ะเป็นนาทีช่วยชีวิตสุนัขตกน้ำที่ร้องโหยหวนอยู่ริมตลิ่งนะคะ
ซึ่งเล่าว่าวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ไปตกปลาที่ร่องน้ำในอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี
ขณะที่นั่งตกปลาอยู่พบเห็นสุนัขตัวนี้ตกน้ำค่ะ เอะใจว่าสุนัขอาจจะบาดเจ็บ
ก็เลยตัดสินใจลุยน้ำข้ามฝั่งไปช่วย พอช่วยขึ้นมาได้เนี่ย
พบว่าเจ้าสุนัขตัวนี้มีบาดแผลตามตัวนะคะ ขาขวาด้านหน้ากระดูกแตก
ทำให้เดินไม่ได้คาดว่าน่าจะถูกรถชนมาค่ะ
คนที่ชมคลิปนี้ก็ชื่นชมที่ชายคนนี้คุณบอยเนี่ยนะคะมีเมตตาต่อสุนัข
ขณะที่บางส่วนก็แสดงความเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็เสนอให้ช่วยกันประชาสัมพันธ์
หาคนใจดีมารับมันไปเลี้ยงค่ะ ต่อมาคุณบอยเนี่ยได้แจ้งไปยัง
เจ้าหน้าที่อาสาให้มาช่วยเหลือสุนัขนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยส่งตัวไปรักษา
ที่โรงพยาบาลท่าตูมปราจีนบุรี ซึ่งแพทย์ก็เอ็กซเรย์พบว่า
สุนัขตัวนี้กระดูกแล้วก็สะโพกหัก เนื้อสะโพกบวม ก็เลยทำแผล
แชร์ออกไป พระสงฆ์รูปหนึ่งค่ะหลวงพี่บัณฑิตคนทน
ก็เมตตาต่อสุนัขตัวนี้นะคะก็เลยขอรับไปรักษาต่อให้
โดยหลวงพี่ค่ะตั้งชื่อให้ใหม่ว่าเจ้ามีบุญ
แล้วก็พาไปรักษาที่โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วนะคะ หน้าตายิ้มแย้มเชียว
ก็ถือว่าโอเคในความโชคร้ายก็มีความโชคดี
เห็นน้ำใจของเพื่อนมนุษย์ แล้วก็สุดท้ายได้ไปอยู่ ใน เอ่อบ้านใหม่ นะคะ ค่ะบ้าน ใหม่ อืม